ประสบพบเจอกับรถติดใช่หรือไม่ อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุไหมที่เกิดเหตุไฟไหม้
ไปดูภาพกันค่ะ โอ้ยคุณผู้ชมดูควันขโมงเลยอะคุณคิง
ไหม้แรงมากนะ มาก ไหม้แล้วดูควันดำแบบนั้น เนี่ยแล้วคือเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็พยายามจะไปเคลียร์การจราจร
แล้วรถเนี่ยคือเส้นนั้นมันเป็นเส้นหลักที่คนสัญจรกันตลอดเวลาเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้นะคะเป็นเหตุการณ์ไฟไหม้ค่ะเป็นร้านขายสปอยเลอร์รถยนต์
อยู่ริมถนนรังสิตปฐุมธานีค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี
ตรงตำบลบ้านกลางนะคะรถดับเพลิงของเทศบาลตำบลบ้านกลาง
แล้วก็รถดับเพลิงของเทศบาลใกล้เคียงเนี่ยไปกันเป็นสิบคันเลย
ระดมฉีดน้ำดับเพลิงนะคะไฟเนี่ยลุกไหม้อย่างรุนแรง
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ที่อยู่ภายในร้านเอง
เจ้าหน้าที่ต้องใช้น้ำควบคุมเพลิงนะคะเพราะกลัวว่ามันจะลามไปยัง ร้านค้าใกล้เคียง
คุณผู้ชมดูสิคะเมื่อกี้นี่เห็นเป็นตรงนี้มันเป็นควันดำหมด
แต่เมื่อสักครู่จะเห็นเป็นเพลิงแดงเลยนะคะใช้เวลาอยู่ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงค่ะ
สุดท้ายก็เพลิงสงบลงคนร้านค่ะเป็นคนงานของร้านขายเป็ดย่างที่อยู่ใกล้ใกล้กับร้านต้นเหตุดังกล่าวเนี่ย
ชื่อว่าคุณล่าคุณล่าบอกว่าตอนเกิดเหตุตรงนั้นน่ะไม่มีใครอยู่ในร้านนะ
เห็นว่าไฟมันไหม้มาจากด้านหลังของร้าน หลังจากนั้นก็ลุกลามไปอย่างรวดเร็ว
เพราะร้านนี้เขาจะมีพวกอุปกรณ์ที่มันเป็นวัสดุเป็นพลาสติกติดไฟง่ายมันก็เลยเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
ตำรวจสนสพศูนย์พริกไทยค่ะตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วปรากฏคุณคิงดูสภาพค่ะหลังเพลิงสงบ
ยวบลงมาทั้งหลังเลยนะ คุณพังทั้งโครงสร้างแล้วเสียหายทั้งหมด
สาเหตุตอนนี้เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานนะคะเข้าไปตรวจสอบก่อน
ยังไม่รู้ก็ไม่แน่ใจว่าเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรหรือไม่อย่างไร
แต่ว่าตามคำให้การของคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาบอกว่าร้านไม่ได้มีใครอยู่ในช่วงที่เกิดเหตุนะคะ
ยังดีนะไม่มีใครอยู่ไม่อย่างนั้นแล้วก็รุนแรงแบบนี้นะครับน่ากลัวมากนะฮะ